กับคุณไต้ฝุ่นนะคะบอกเลยว่าโอ้โหต้องยอมใจจริงนะ
แล้วแล้วก็มาปีนี้เนี่ยยี่สิบเจ็ดปีแล้ว
ก็คืออยากจะให้คุณแม่ลาออกจากงาน
จากการเป็นคุณครูมาพักผ่อนได้แล้ว

ส่งเสียลูกเรียนจนเติบโตขนาดนี้แล้วนะคะ

จริงอยากจะอยู่ในวงการการแสดง

ได้บ้านไปแล้วได้รถไปแล้ว
ก็ยังอยากจริงอยากพาพ่อแม่ไปเที่ยว

ความฝันแรกสำเร็จแล้วก็คือ

อันนี้คือเราเป็นเสาหลักเต็มตัวเลยตอนนี้

พี่แจ๊คก็ตามเข้าไปทุกที่นี่เขาไปวัดเทวราชกุญชรมาเนาะไปทำบุญมา
ปีเขาเกิดวันเดียวกับฉันนะยี่สิบเอ็ดกรกฎา

ส่วนเรื่องความรักค่ะไต้ฝุ่นบอกว่ามีแฟนแล้วนะ

วันเกิดก็มุ้งมิ้งปกติแต่ก็ยังไม่พร้อมจะเปิดตัวค่ะ

ก็เราก็ใช้ชีวิตของเราไปเรื่อยครับผม
จริงก็อยู่แบบว่าเจอกันเนี่ยนั้นสำคัญกว่า
ค่ะแล้วก็ฝากบอกนะคะแฟนไต้ฝุ่นเป็นผู้หญิงนะคะ

เป็นผู้ชายปกตินี่แหละค่ะแต่ว่านั่นแหละค่ะเขาไม่ขอเปิดตัวนะคะ

ก็เรียนมสวด้วยกันถ้าเมาส์ยาวนะคะ